ตามกันต่อนะคะสำหรับความคืบหน้า
กรณีที่เด็กนักเรียนชั้นม๒
รวมตัวกันกลั่นแกล้งน้องป๔

ความคืบหน้าในเรื่องนี้
พันธุ์ตำรวจโททวีรัฐสุวรรณฤทธิ์
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรดอกคำใต้บอกว่า
บอกกับคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าเมื่อวานนี้ได้มีการพูดคุยกับแม่ของน้อง

แม่ของน้องที่ถูกกลั่นแกล้งนี่แหละ
โดยสิ่งที่คุณแม่ต้องการก็คือ

แต่ยังไม่ได้ประสงค์ที่จะดำเนินคดีความ

แต่ก็มีการขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งพมจสพบ้านพักเด็กและเยาวชน

เข้ามาดูแลเด็กทั้งตัวลูกของเขาเอง
แล้วก็เด็กทั้งแปดคนที่มากันแกล้งลูกด้วย
ที่คุณแม่ของน้องมาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเนี่ย
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเข้ามาดูแลและช่วยเหลือ
เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิ์ของเด็ก
เด็กที่ถูกกระทำแล้วก็เป็นผู้กระทำด้วย
นอกจากนี้บันทึกประจำวันก็จะเป็นเหมือนหลักประกันคุ้มครองเด็กว่า
จะไม่มีเหตุการณ์กลั่นแกล้งและทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นอีก

ทางผู้ปกครองของน้องป สี่ ก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่ม สอง ได้ในทันทีค่ะ
สรุปตอนนี้ทางแม่ของเด็กเขาก็มาขอลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้ก่อน
ก็ยังไม่ประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดี
แต่ขอให้ทางหน่วยงานที่เขามาเกี่ยวข้อง
เช่น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แล้วก็สำนักงานพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่ง
แล้วก็บ้านพักเด็กนักสังคมสงเคราะห์
เกี่ยวกับทีมสหวิชาชีพเนี่ยเข้ามาดูแลเกี่ยวกับมาตรการในการคุ้มครองดูแลเด็กทั้งสองฝ่าย
ถ้าหากกรณีมีเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งตอนนี้คือทางทางท่านเขาทาง
ทางแม่ของเด็กผู้ถูกกระทำเขาจะยืนยันให้
เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกค่ะคือต้องดูแลเด็กทั้งสองฝ่ายด้วยจริง
เพราะว่าเด็กอีกแปดคนก็ยังถือว่าเป็นเยาวชนอยู่แหละ
ตอนแรกไม่ว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็แล้ว
แต่ตอนนี้น่าจะรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันผิด

ก็ต้องเยียวยาจิตใจทั้งสองฝ่าย อีกนานนะผลที่มันจะตามมา